มาดูเรื่องของจุดเกิดเหตุกันหน่อย
เพราะว่านอกจากสาเหตุการเสียชีวิต

เรื่องของสภาพอากาศแล้วเนี่ยนะคะ
เรื่องของจุดที่เกิดอุบัติเหตุก็คือหลักกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเก้า
ชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็เชื่อว่านี่
เป็นจุดที่มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

เป็นไปตามความเชื่อนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตเป็นประจำ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ประจำอยู่จุดพระอินราชา
บอกว่าบริเวณที่น้องอินประสบอุบัติเหตุ

มีทั้งบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าสภาพถนนที่ลงสะพานข้ามคลองส่งน้ำ
เป็นจุดเชื่อมต่อของถนนสายสามสี่
มาบรรจบกับทางหลวงหมายเลขเก้า
นอกจากนี้บริเวณหลักกิโลเมตรที่ แปดสิบ และ แปดสิบ

ก็มีอุบัติเหตุรถชนเป็นประจำด้วย
รวมถึงเคยเกิดคดีฆาตกรรม
นำศพมาทิ้งอำพรางด้วยนะคะ
จนกระทั่งมาเกิดเหตุกับน้องอิน
ซึ่งก็อยู่ในบริเวณหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเก้า

ชาวบ้านในระแวกนี้ก็พูดถึงอาถรรพ์
แล้วก็ความเฮียนของวิญญาณบริเวณเส้นทางนี้
จนกลายเป็นเสียงร่ำลือกันอย่างกว้างขวางนะคะ
นอกจากเรื่องของจุดอาถรรพ์ที่ร่ำลือกันแล้ว
ก็ต้องพูดถึงผลงานซีรีส์สยองขวัญ
อ่อนแอไปเมื่อพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวยงกับอาชีพดีเจ
คลื่นวิทยุที่รับบทโดยคุณแท็กพระรันยู
แล้วก็ต้องไปเกี่ยวพันกับแฟนรายการที่ฆ่าตัวตาย
เพราะคำพูดเกรงกินของตัวเอง
ซึ่งเรื่องนี้น้องอินรับบทนักศึกษาวัยใสที่มาทำงาน
คู่กับแท็กพระรันยูก็คือเป็นผู้ช่วยดีเจ

แล้วก็ต้องเข้าฉากกับอีกหนึ่งนักแสดง
นั่นก็คือหงหยกจันสกรในเรื่องก็รับบทเป็นผีในเรื่อง
ครับหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะหรือว่าน้องอินเล่นละครผี
ก็เลยอาจจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า

ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยนะหลายคนก็ตีความไปหลายเรื่องนะครับ
ค่ะแต่ว่าทางทีมงานก็บอกว่ารวมถึงนักแสดงด้วยนะ
ก็บอกว่าการถ่ายทำมีการบวงสวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คนก็ไม่อยากจะให้มองว่าเป็นเรื่องของ
ความผิดพลาดหรือว่าอาถรรพ์ในเรื่องเกี่ยวกับการแสดงนะคะ รู้สึกว่าช็อกอะเพราะว่ามันเร็วเกินไปมันมันเป็นเรื่องที่ เราไม่ไม่อยากเชื่อว่าแบบ อ้าวแบบเป็นน้องที่เรารู้จักเราเราเกิดขึ้นเร็วมากจริงๆวันนี้น้องโตมาก็เป็นสาวสวยเป็นเป็นคนเก่งเป็นลูกที่น่ารักของคุณแม่ก็ รู้สึกว่าดีใจที่ได้มา รู้จักแล้วก็ร่วมงานกับ
น้องในส่วนของการถ่ายทำก็ไม่ได้มีอาหารอะไรนะคะ
ไม่มีใครโกยอะไรเพราะว่าทางทีมงาน
เราก็มีการบวงสรวงขอสถานที่อย่างดีแล้วก่อนที่เราจะถ่ายทำเรื่อง
นั่นคือน้องหงหยกจันสกรนะคะก็รับบทเป็นผีในเรื่อง
ส่วนคนนี้นะคะก็คือน้องแบมบี้สิรินพรปัดชิมสวัสด
บอกว่าโทรหากันทุกคืนคุยกันตลอด
โดยคืนก่อนไปพัทยาก็ยังคุยกัน
พูดถึงคำทำนายที่ก่อนหน้านี้มีคนทักน้องอินบอกว่า
ช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ปี ถ้าน้องอินไม่เกิด

ตำรวจเนี่ยค่ะพยายามติดต่อทาง Facebook ส่วนตัว ตอนแรกพี่ปกติพี่ไม่อ่านอยู่แล้ว เพราะว่าพี่เป็น Facebook ส่วนตัว

อืมอันนี้น้องรู้จักคนนี้ใช่ไหม

น้องขับรถชนข้างทาง

เขาเลยส่งรูปมาให้ค่ะรูปรูปในเหตุการณ์ส่งมาให้ ว่าแบบโอ้เห็น
ทันที คือลุกเลยค่ะเพราะว่า ลุกเลยแล้วก็แบบยังไม่แปรงฟันอาบน้ำก็ไปบ้านน้องทันทีเลยค่ะ
เหมือนแค่ผู้ใหญ่ทักอะค่ะว่าแบบเออถ้าหากว่าไม่ดังก็ดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่ง อืมช่วงอายุนี้นะคะ

แล้วตอนที่เขาทักเนี่ยมันนานหรือยังคะที่เขาทักมา
ก็สักพักหนูก็จำแบบระยะแบบ แน่ๆไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าก็เหมือนเคยผ่านหูมาเรื่องนี้ค่ะ
แล้วก็คือตกใจไหมคะ ตอนนั้นที่รู้มีคนมาทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เฉยไม่
ก็เก็บไว้เขาเรียกว่าอะไรอะคะเหมือนก็เอาไว้ระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังดำเนินชีวิตต่อไปก็ยังพยายามแบบทำบุญทำทุกอย่างปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าล่าสุดพาพาน้องไปกราบพระอาจารย์ที่เคารพนะคะ
ท่านมาที่กรุงเทพก็เลยพาน้องไปกราบ
พอกราบเสร็จก็บอกเออเดี๋ยวว่างไปอุดรกันดีกว่า
เพราะว่าบ้านน้องก็อยู่แถวพิษณุโลกอะค่ะแถวแถวฝั่งนู้นอยู่แล้วก็เลย ว่าจะไป
คุณผู้ชมคะส่วนกำหนดการงานศพของน้องเนี่ยนะคะ
คือวันนี้จะรดน้ำศพสี่โมงเย็นแล้วก็สวดพระอภิษฐรรมศพตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
แล้วก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมศพเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบ เมษายน เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะคะ
พิธีชาปนกิจศพจะจัดขึ้นวันพุธที่ สิบเอ็ด เมษายน
เวลาสี่โมงเย็นที่วัดราชสิงหอนพระอารามหลวง
สาราหน้าเมนถนนเจริญกรุงนั่นเอง
เพราะว่าคุณแม่ก็บอกว่าคือที่ต้องสวดเนี่ย
รีบสวดเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะติดช่วงสงกราน

คุณผู้ชมก็ส่งไลน์หน้าจอมา
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องอินกันเยอะเลยนะครับ
บอกว่ายังเด็กอยู่เลยขอให้ไปสู่สุขติหลับให้สบายนะครับ
แล้วก็เสียใจกับครอบครัวของน้องอินด้วยนะครับ